เพราะฉะนั้นไหนก็ไหนเราก็โชว์ไปดูเรื่องของร่างทรงกันหน่อยกันแล้วกัน
ก็ยังมีการเปิดเผยกันอยู่เรื่อยนะครับถึงพฤติกรรมของร่างทรงต่างนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ก็มีร่างทรงที่ได้รับการเปิดเผยออกมาอีกนะครับ
เป็นร่างทรงปู่ไต้ฮงกงโจซือ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
ก็ไม่ค่อยสันทัศน์เท่าไหร่แต่ว่า คลิปที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนนี้ กวัดแกว่ง มีดเนี่ยนะ แล้วก็ท่องพูดเหมือนกับภาษาจีนหรือยังไงเนี่ย
คือฟังไม่ออกด้วยซ้ำเป็นภาษาอะไรนะคะ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเป็นร่างทรงหลวงปู่ไต้หงกงโจซือพระอริยสงฆ์ผู้มีเมตตาจนกำเนิดก่อเกิด
เป็นมูลนิธิ หัวเคี้ยวป่อเต็กเสี่ยงตึง หรือที่เรารู้จักกันในนามป่อเต็กตึงนะครับ
มูลนิธิกู้ภัยที่มีอยู่ทั่วประเทศ
ในคลิปหญิงสาวคนนี้สวมชุดคลุมแบบจีนนะครับร่ายรำชี้มือชี้ไม้ลักษณะคล้ายพิธีบวงสวงยักษ์สองตน
ก็มีชาวบ้านด้วยนะครับที่ยืนดูอยู่นะฮะ
ก็เนี่ยแหละฮะมีเสียงพระพิสุสงฆ์สวดมนต์เคล้าคลอไปกับเสียงท่องบทสวดด้วยนะ
เราก็พยายามฟังแต่มันก็ฟังไม่ค่อยออก มันจะเป็นจีนหรือมันจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยนะ

ก็มีคนเอาคลิปไปลงเฟซบุ๊คคุณเขียนมาสอน
ในเฟซบุ๊กแฟนเพจคุณเท้าศรีสุวรรณพิรมพักดี
พอโพสต์ออกไปเนี่ยโอ้โหคนแชร์กันเยอะแล้วก็คอมเมนต์ตามมาเยอะเลยนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็เชิงลักษณะวิพากษ์วิจารณ์ในเชิง
สี ก็เหมือนกับร่างทรงที่แบบดูแล้วแบบแหม จริงไม่จริงอะไรยังไง
เขาก็วิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์กันแล้วนะเดี๋ยวนี้
อย่างคนนี้บอก เปิดบทสวดพุทธเปิดบทสวดพุทธแต่งตัวแบบจีนเครื่องไหว้อย่างพราม
ช่างมิกซ์แอนด์แมชเสียยิ่งกะไร
อีกคนนึงบอกว่าองค์เทพท่านกลัวแดดกลัวดำด้วยเหรอครับ

ก็เราเอามาให้ท่านดูตรงนี้เพื่อให้เห็นพฤติกรรมนะครับ
เชื่อไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่อาจจะมีคนที่เชื่อเขาอยู่ก็ได้

คุณภาคภูมิว่าตกลงแล้วเชื่อได้ไหมหลอกลวงหรือเปล่า